ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีชาวบ้านที่นั่นค่ะ
ไปพบศพปริศนาลอยมาติดท่อระบายน้ำค่ะ
แล้วลักษณะของศพเนี่ยคือมือไพร่หลังถูกใส่กุญแจมือนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญหน้าผากค่ะถูกจ่อยิงไปที่ศีรษะหนึ่งนัดนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจในท้องที่พร้อมกับกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ช่วยกันนำศพชายปริศนาขึ้นมาจากท่อระบายน้ำก็ทุลักทุเลแล้วค่ะ
เชือกมัดที่ข้อเท้าลากศพออกมาจากใต้ท่อระบายน้ำ
แล้วก็มาพักไว้ที่ริมตลิ่งจุดดังกล่าวเนี่ย
จุดที่พบศพเนี่ยเป็นทางเข้าที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุด
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
โดยมีตำรวจจากโรงพักชะเมาแล้วก็คุณหมอจากในท้องที่มาร่วมด้วย
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ ศพที่พบเนี่ยเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ไว้หนวดเครา มีขนแขนค่อนข้างดกแล้วก็หนาค่ะ
มีรอยสักเต็มบริเวณแผ่นหลังนะคะเป็นรูปเสือคาบดาบรูปมังกร
แล้วก็ใยแมงมุมศพตอนที่ไปพบเนี่ยลักษณะคืออืดแล้วนะคะ
ผู้ตายสวมชุดกีฬากางเกงขาสั้นสีดำแถบส้มขาวพยายามบอกรายละเอียดแบบนี้นะคะ
เผื่อใครฟังข่าวอยู่อาจจะเป็นญาติหรือว่าคนที่ท่านรู้จักนะคะ
ส่วนเสื้อเนี่ยสวมใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวขออภัยสีเขียวแขนดำนะคะ
สภาพศพถูกใส่กุญแจมือไพ่หลังมีรอยกระสุนปืนไม่ทราบชนิด
ยิงเข้าที่ศีรษะลักษณะคือเจาะยิงในระยะเผาขนหนึ่งนัด
ตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมในตัวไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าผู้ตายเป็นใครนะคะ
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับชาวบ้านที่พบศพเป็นคนแรก
ชาวบ้านเล่าบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านที่จุดเกิดเหตุเหลือไปเห็นวัตถุสีเขียวๆอยู่ไกล
ก็คิดว่าเอ๊ะเป็นหมามันมาตายลอยน้ำหรือเปล่าตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปใกล้อีกค่ะ
พอไปใกล้อีกภาพมันชัดขึ้นพังงะเลยเพราะวัตถุที่สงสัยดังกล่าวคิดว่าเป็นซากหมาเนี่ยมันกลายเป็นขาของมนุษย์
ลอยน้ำอยู่ในท่อนะคะก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ
ส่วนศพของผู้ตายเนี่ยชาวบ้านในท้องที่บอกว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าดูจากสภาพที่อืดแล้วเนี่ย
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะว่าเป็นคนในพื้นที่คาดว่าน่าจะเป็นคนนอกที่ถูกฆ่าตายแล้วก็เอาศพมาทิ้งที่นี่นะคะ
เบื้องต้นตำรวจเองสันนิษฐานว่า ผู้ตายเนี่ยน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่แล้วก็ถูกอุ้มมาจากที่อื่น
โดยใส่กุญแจมือไพ่หลังเพื่อไม่ให้ขัดขืนก่อนที่จะนำไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็เจาะยิงผู้ตายจนกระทั่งเสียชีวิต
จากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวตำรวจจะนำศพไป ชนะสูตรต่อไปนะคะ
ส่วนคนร้ายเนี่ยคาดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนแล้วก็ใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะค่ะ